มจังหวัดสะแก้วนะคะก็ลงพื้นที่ค่ะ
สามารถไปยึดแล้วก็บุกจับ
อวัยวะเพศชายเทียมอวัยวะเพศหญิงเทียม
แล้วก็บุหรี่ไฟฟ้าได้จำนวนมากนะคะคิดเป็นมูลค่ากว่าหนึ่งล้านบาทค่ะ
ตำรวจภูทรคลองลึกจังหวัดสาแก้ว
ร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สิบสอง กองกำลังบุรพา
และเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองนำกำลังลาดตระเวนสกัดกั้นการลักลอบ
นำสิ่งผิดกฎหมายเข้ามาในไทยตามช่องทางธรรมชาติ
ปรากฏว่าพบรถกระบะต้องสงสัยวิ่งมาตามถนนสายบ้านโคกสแบงอรัญญประเทศ
ซึ่งเป็นถนนเรียบแนวชายแดน
ก็เลยส่งสัญญาณขอตรวจค้นปรากฏว่าคนขับนั้นทำตัวมีพิรุษ
เร่งความเร็วหลบหนีเจ้าหน้าที่จึงนำกำลังเข้าไปสกัดจับได้
พอไปตรวจค้นท้ายรถกระบะนะคะก็พบกับกระสอบขนาดใหญ่
บรรจุสิ่งของเกือบยี่สิบกระสอบค่ะ
มีนายประวีจิตหารเป็นคนขับ
อ้างว่าเป็นกระสอบเสื้อผ้าจะนำไปส่งให้กับลูกค้าในกรุงเทพ
แต่พอเปิดดูภายในกระสอบเจ้าหน้าที่ต้องตะลึงนะคะ
เพราะว่าเจอกับอวัยวะเพศหญิงเทียมไฟฟ้า
วัยวะเพศชายเทียมไฟฟ้าแล้วก็ปลอกอวัยวะเพศชายเทียม

อกจากนี้ก็ยังมีแบตเตอรี่แล้วก็เจลหล่อลื่นเป็นจำนวนมากด้วย
รวมถึงก็ยังมีบุหรี่ไฟฟ้า๑๓๐ชิ้น
เครื่องบุหรี่ไฟฟ้า แปดร้อยสี่สิบสาม ชิ้น
อุปกรณ์ส่วนคั่วบุหรี่ไฟฟ้า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ก้อน
หัวต่อบุหรี่ไฟฟ้า เก้าสิบห้า ชิ้น
แล้วก็น้ำยานิโคตินอีก หนึ่งพันสามร้อย ขวดค่ะ
เบื้องต้นคนขับรถสารภาพว่าเป็นเพียงผู้รับจ้างขับรถไปส่งของ
บริเวณตะแข็บชายแดนเพื่อนำไปส่งให้กับนายทุนเท่านั้น
แต่เจ้าหน้าที่คาดว่าก็น่าจะมีส่วนรู้เห็นกับการขนสินค้าเถื่อนในครั้งนี้ด้วย
ควบคุมตัวพร้อมของกลางที่คิดมูลค่าแล้วก็ร่วมกว่าหนึ่งล้านบาท
ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีข้อหานำเข้าโดยหลีกเลี่ยงอากร
แล้วก็รวมถึงจะขยายผลไปถึงผู้ร่วมขบวนการด้วยค่ะ